คุณผู้ชมบ้านนี้เขาทำอาหารกันอยู่ก็ประกอบอาหารกันอยู่
จู่ต้องอบพยพออกจากบ้านพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับ

กินก็จะรู้สึกว่าหอมไง แต่ถ้าใครไม่ไหวก็เนี่ยมันเหม็น แล้วคนที่ อ่า ครับ
ประกาศอยู่เนี่ยคุณผู้ชมฮะผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน
เนี่ยไปเคี่ยวน้ำปูครับนอกหมู่บ้านเลยเพราะว่าคนแก่ที่มา
แล้วผู้ใช้ติ๊กต๊อกคนนี้คุณผู้ชมเขาเคี่ยวน้ำปูอยู่
ต้องพาคุณแม่อพยพออกจากหมู่บ้านเป็นการชั่วคราวก่อน ครับ
เพราะว่าต้องเคี่ยวน้ำปูให้มันเสร็จครับ สาบเข้าดัง ให้ ตายเถอะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนี้ผมกับคุณแม่ก็ได้ถูกเนรเทศหรือว่าขับไล่ออกจากหมู่บ้านเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ด้วยข้อหาที่ว่าสร้างมลภาวะให้เป็นพิษกับโพรงจมูกด้วยการเห็นแก่กินของเรา แล้ว ก็ไม่ได้
เราจึงตัดสินใจเสียสละประโยชน์ส่วนรวมเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์ส่วนตัว
นั่นก็คือการเดินออกจากหมู่บ้านมา แล้วไปเคี่ยวน้ำปูที่ห้างนาของเรา
โอ้ โหนี่ แหวกแหวก ที่นาไปเลยคุณ ผู้ชมฮะ ตาย เถอะ ผมไม่อยากจะ เชื่อ ตอนนี้

นี่ครับแล้วพี่คนนี้กับคุณแม่นะ
ก็เอาปูในครกเนี่ยมาใส่พวกสมุนไพร
อ่าดูดูดูวิธีทำ
ใบขมิ้นใบ มะกอกใบฝรั่งในระยะเวลาการเก็บปูนั้น

อ่าจนปนน่ะ แล้วก็ กรอก กาก ออกครับ ดูดีมากเลย หลวงพ่อระฆังใหญ่ อ่า
ใส่กระทะแบบนี้ เคี่ยวเคี่ยวเลยอ่า ครับ
ไม่ใช่กรามนะเป็นเขี้ยวนะ เคี่ยวให้ข้นครับ
นานจนน้ำแห้งเลยน้ำโขงก็เป็นสีดำแบบนี้ครับ
แล้วก็ไปพักรอให้เย็นครับแล้วก็ ตักใส่กระปุกเงาะขวางอยู่ครับ
ไปประกอบอาหารก็ใช้แทนน้ำปลาปลาร้า

ตลอดขั้นตอนการทำน้ำปูเนี่ยหนุ่มเจ้าของคลิปเขาเออ
นอกจาก เขาประกาศว่าเขาต้อง อพยพออกจากบ้าน ใช่ไหมออกจาก หมู่บ้านเนี่ยนอกจากเคี่ยวน้ำ ปูแล้วยังเคี่ยว เข็น ลูกชายคนนี้อีก

เรียกว่าคนที่ เข้ามา ดูเออ ก็ได้ ความ รู้ในการทำน้ำ ปูไปเหมือน กันครับ มาไกล มากหลาย ไมล์ มาก ไมโครโฟนนะครับก็จะติ อื
นี่แหละฮะ ของดีของแต่ละภาคครับคุณผู้ชม ครับ เราจะเอาไปกินเองนะครับเราไม่ขายครับค่ะ ครับ